ดูความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นที่ลบบุรีนะครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบสี่ปีนะฮะ
ถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็ทิ้งศพไว้ในสภาพเปลือยท่อนล่าง
มีกางเกงยีนของผู้ชายตกอยู่ในที่เกิดเหตุหนึ่งตัวด้วย ค่ะ

ก็คือเพื่อนที่เป็นแรงงานด้วยกันมาขออาศัยอยู่ด้วยนะครับ
เป็นเพื่อนรุ่นน้องนะชื่อว่านายมนตรีประพัสโรหรือว่านายเด๋ออายุสามสิบสองปีนะครับ
หลังจากหนีกบดานอยู่หลายวันในพื้นที่ไร่ป่าแถวที่เกิดเหตุนั่นแหละนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่พบศพเนี่ยคือสิบเก้ากุมภาพันธ์นะฮะช่วงสายสายนะครับ
ที่มีคนมาแจ้งสามีของผู้ตายว่าพบภรรยานอนเสียชีวิตอยู่แถวไร่มันสำปะหลังนะครับ
วันนี้ตำรวจคุมตัวในเด๋อ ผู้ต้องหานะฮะหรือว่านายมนตรีประพัสโรไปทำแผนที่จุดเกิดเหตุที่ป่าไร่มันสำปะหลัง
ในพื้นที่ ใกล้กับโรงเรียนเขาดินตำบลวังขอนคว่างอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรีนะฮะ
ก็ต้องใช้กำลังของทหารแล้วก็หน่วยสวาสตร์มาควบคุมสถานการณ์ด้วย
เพราะว่า สามีหรือว่าญาติพี่น้องของผู้ตายเขาก็แค้นมากที่มาทำกับ คนที่เขารักแบบนี้นะครับ
แล้วก็เกรงว่าชาวบ้านอีกกว่าร้อยชีวิตที่มาดูการทำแผนเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดอะไรที่ชุลมุนวุ่นวายขึ้นมานะครับ
การทำแผนใช้เวลาอยู่ประมาณสิบห้านาทีนะครับทุกอย่างก็เรียบร้อยดี
เด๋อ บอกว่าตอนแรก ดื่มสุราอยู่กับนางหวน ผู้ตายนะ ก็ จนมึนเมากันอะ
ที่ร้านขายของชำใกล้ใกล้บ้านพักของนางหวน ระหว่างที่ดื่มสุรากันอยู่ถูกนางหวนด่าทอดูถูกเหยียดหยาม
แต่ตอนนั้นตัวเองยังสามารถระงับอารมณ์เอาไว้ได้แล้วก็ชวนนางหวนกลับบ้าน คืนนั้นไปกันสองคนนะครับ
ระหว่างทางที่ขี่จักรยานยนต์กลับ นางหวนนั่งซ้อนท้ายมาเนี่ยนะ
ระหว่างทางซ้อนท้ายมาก็พูดจาด่าทอบุพการีของตนมาตลอดทาง จนทนไม่ไหวตัดสินใจขี่รถมาจอดที่จุดเกิดเหตุ
แล้วก็ต่อยท้องของนางหวนจนนางหวนล้มลงโดยต่อยเข้าที่ท้องอย่างแรง สามครั้ง
ค่ะ ปรากฏว่านางหวนเนี่ยนอนแน่นิ่งไปเลย แล้วนายมนตรีผู้ต้องหาบอกว่า
ตอนนั้นตัวเองก็เมาก็เลยเกิดอารมณ์ทางเพศ จับนางหวนถอดเสื้อผ้าจะข่มขืน
ก็มีรถผ่านมาพอดีด้วยความตกใจก็เลยรีบวิ่งหนีเข้าป่ามันสำปะหลัง
ตัวเองก็ไม่ได้สวมกางเกง คือถอดกางเกงของนางหวนไปแล้วตัวเองก็ถอดของตัวเองเหมือนกัน
แต่ก็วิ่งหนีไปก่อนเลยระหว่างทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับในเดอได้พูดขอโทษในสิ่งที่ทำลงไป
อ้างว่าทำไปเพราะเมาและบันดาลโทษะที่ถูกผู้ตายด่าบุพการี
เขาด่ามาตามถนนหนทางผมก็อดเอา เขาก็ด่าถึงพ่อถึงแม่ผมผมขอแล้วขออีก ด่าว่ายังไงบ้าง ข่มขืนป้าเขาไหมคะ ข่มขืนใช่ไหม ข่มขืน ทำไมเรา
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะที่บอกว่าผู้ตายเนี่ยไปด่าบุพการีด่าพ่อด่าแม่เขาก่อนนะ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมด้วยพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
บอกว่าในเด๋อพอก่อเหตุแล้วหนีซ่อนตัวอยู่ถึงสิบวันหลังก่อเหตุนะฮะ
ก็แถวนั้นแหละนะครับเป็นป่าเป็นไร่อะไรพวกนี้
ก่อเหตุตั้งแต่สิบเก้ากุมภาพันธ์
การติดตามจับกลุ่มตัวในครั้งนี้ก็เป็นความร่วมมือกันของตำรวจกับชาวบ้าน
เพราะว่าพอเกิดเหตุขึ้นตำรวจก็สร้างกลุ่มไลน์ขึ้นมา
โดยในกลุ่มเนี่ยก็มีทั้งตำรวจภูทรลบบุรี
มีตำรวจของสพโคกสำโรงแล้วดึงชาวบ้านในชุมชนเข้ามาอยู่ในกลุ่มไลน์ด้วย
เพื่อใครมีเบาะแสอะไรจะได้ส่งข้อมูลกันมาส่งรูปผู้ต้องหาไว้ในกลุ่มไลน์ให้ชาวบ้านช่วยกันสอดส่อง
ปรากฏว่า หลังจากหนีไปอยู่ตามป่าเขาในพื้นที่อยู่นานนะฮะ

บ่ายยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์มีชาวบ้านเห็นในเด๋อออกมาจากป่ามาหาน้ำดื่มที่คลองส่งน้ำ
ชาวบ้านก็เลยถ่ายรูป ค่ะแล้วก็ส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์บอกว่าเออสงสัยจะใช่ผู้ต้องหาหรือเปล่า

ปล่อยรูปปล่อยผู้ต้องหาไปในไลน์แล้วว่าใครรู้เห็นให้ให้แจ้งกลับมา
ปรากฏว่าหนึ่งในนั้นก็คือชาวบ้านแจ้งกับว่ามาพบมาขอน้ำชาวบ้านกิน และถึงได้ได้ได้ใช้
ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เป็นหูเป็นตาช่วยกันให้บ้านเมืองสงบ
เพราะโกรธโกรธแล้วก็เมาสุราด้วยผสมกัน

ถูกดุด่าครับคนตายนี่ว่า
เก็บไว้ในใจ อารมณ์ทางเพศก็บอกว่า
เมาแล้วเกิดอารมณ์ประกอบกับเส้นทางที่มา
นี่ มันเป็นใจ ที่บ้านเนี่ยก็ กดขี่ข่มเหงเขาถูกไหมครับเห็นบอกว่า
พาไปทำงานแต่ว่าไม่ให้เงินไม่ให้อะไรเขาเลย
ครับก็มีส่วนแล้วก็สำคัญคือถูกด่า

คือถูกทั้งสามีทั้งภรรยาด่า

เมื่อกี้ถามก็ประมาณสักเดือนกว่าเอง

เกิดเหตุได้เสพยาหรือว่ามีสิ่งมึนเมาเข้ามาเกี่ยวข้องไหมคะก่อนขณะ ตรวจตรวจตรวจแล้วไม่มีครับ
ต้องรอผลการตรวจจากแพทย์นะครับ

เขารับว่าได้ร่วมร่วมเพศ
นะครับแต่ตรงนี้ต้องรอผลการตรวจของแพทย์อีกทีหนึ่ง

ครับเบื้องต้นมีแจ้งข้อหาอะไรบ้างไหมครับพี่ตอนนี้ ก็

เจตนาแล้วก็ข่มขืน

ไม่มีครับ

ก็ฆ่าผู้อื่นแล้วเราข่มขืนด้วยฮะ อืม ค่ะ

ไม่ทันได้ข่มขืน ยังไม่ทันข่มขืนมีรถผ่านมาก่อน
ทีนี้ค่ะทางสามีของผู้เสียชีวิตนะคะ
หยวกอยู่คงอายุห้าสิบห้าปี

เขาเนี่ยรู้จักกับตัวในเดอคนก่อเหตุเนี่ยนะ
เพราะว่าไปทำงานด้วยกันรู้จักกันมาได้ประมาณสักสามเดือน
เด๋อก็มาขออาศัยอยู่ด้วย
ตอนแรกเนี่ยมาขออาศัยอยู่แค่หนึ่งคืน
แต่หลังจากนั้นก็ขออยู่มาเรื่อยอะค่ะ
ประมาณยี่สิบกว่าวันก็อยู่ด้วยกันมาเนี่ยยี่สิบกว่าวัน

ตัวในเด๋อตัวภรรยาของเขาก็ออกไปทำงานด้วยกันตลอดนะคะ

พอได้เงินมาก็บริหารเงินกัน
ตัวเองก็ซื้อข้าวให้เด๋อกิน
แอลกอฮอล์ให้ดื่มบ้างเป็นครั้งคราว

ตัวคนก่อเหตุตัวในเดอก็ไม่ได้มีท่าทีสนใจอะไรภรรยาของในหยวก
ไม่ได้สร้างความหวาดระแวงอะไรเลยก็เลยไม่ได้สนใจ
หยวกบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยค่ะมีคนมาตาม
ให้ไปขนมันสัมปะหลังขึ้นรถ
หยวกกับคนงานอีกคนก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปเพื่อไปรับงาน
ก็คิดว่าไปไม่นานเดี๋ยวก็กลับส่วนภรรยาก็อยู่บ้านกับในเดอสองคน
ในคืนวันเกิดเหตุเป็นช่วงที่มีงานบุญที่วัด
วัดก็ตั้งอยู่ไม่ไกลจากที่พักอะนะคะก็มีงานมหรสพมีอะไร
อยากไปเที่ยวงานวัดก็เลยบอกให้ภรรยาออกไปเจอกันที่งานวัด
เดี๋ยวเสร็จงานขนมันเสร็จจะไปหาที่วัด
แต่พอไปถึงวัดไม่เจอภรรยาไม่เจอเด๋อก็พยายามหามารู้อีกทีภรรยากลายเป็นศพไปแล้วอะค่ะ
หยวกบอกว่าคิดว่าเด๋อเนี่ยนะวางแผนเอาไว้แล้ว
ว่าจะข่มขืนภรรยาของตัวเองเพราะจุดที่พบศพเนี่ยค่ะ
มันไม่ใช่เส้นทางผ่านบ้านเลยนะคะมันไม่ใช่เส้นทางกลับบ้าน
แล้วก็ไม่เคยใช้เส้นทางนี้เลยอะครับแล้วเด๋อเองก็น่าจะเมาขาดสติ
ก็เลยก่อเหตุนี้คาดว่าตั้งใจว่าจะข่มขืนอยู่แล้ว
ทีนี้พอตำรวจจับได้ดีใจที่ตำรวจจับได้แต่เสียใจที่สูญเสียภรรยาไป
บอกเลยว่าไม่ให้อภัยเด็ดขาดมันมาขออาศัยก็ให้มันอยู่
ไม่คิดว่ามันจะทำแบบนี้เลี้ยงเสียเข้าสุขนะคะ
แม่อย่างนี้มึงทำได้ยังไงมึงบ้าหรือว่ามึงเมามึงรู้ไหมมันที่มึงทำลงไปมันมันไม่ใช่เหมือนคนเลยนะ

หมามันยังดีกว่ามึงอะจะพูดอย่างนี้แหละ ทำยังไงก็ไม่ให้อภัยไม่อโหสิไม่

เพราะมันเกินกว่าที่จะให้อภัย

อยู่กันมาต้อง

ลักษณะที่เขาที่เขาสันนิษฐานกัน

ว่าให้มาอยู่ที่บ้านด้วยก็ได้

ปรากฏว่าก่อเรื่องซะเลยนะครับ

ส่วนในเด๋อเนี่ยที่สารภาพว่า

แล้วเขาก็นอนแน่นิ่งไปเลยเนี่ยนะ

ชกมวยมาแล้วยี่สิบเอ็ดครั้ง
แล้วมีประวัติอาทยากรติดตัวด้วย
มีคดีติดตัวสองคดีคือคดี ยาเสพติดในราชบุรีแล้วก็คดีทำร้ายร่างกายแม่เลี้ยงที่บ้านเกิดในจังหวัดอุดรธานี ส่วนคดีที่เกิด ค่ะ
ในครั้งนี้ถูกแจ้งสองข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย
โดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย

ตำรวจก็จะนำตัวในเด๋อไปฝากขังต่อสารวันพรุ่งนี้นะฮะเวลาสิบนาฬิกา